พยาว ที่นี่เนี่ยเขามีประเพณีกินแกงผักขี้เหล็กเดือนห้าเป็งวัดลีนะคะหนึ่งปีมีเพียงแค่ครั้งเดียวนะจ๊ะ
ใครอยากไปอยากให้ไปช่วงนี้กันเพราะว่าเขาเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้วนะคะ
ท่านเจ้าคุณพระวิมลยานมุนีเจ้าอาวาสวัดลีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยาตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
พร้อมกับคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนที่บ้านแม่ตำเมืองชุมศรีจอมเรืองและชุมชนวัดลี
เขาจัดงานประเพณีกินแกงผักขี้เหล็กวัดลีเดือนห้าเป็นที่หนึ่งปีจะมีเพียงแค่ครั้งเดียว
งานดีแบบนี้คุณเคยคิดจะไปไหม
งานดีแบบนี้ที่จังหวัดพยาวผมอยากไปแต่ด้วยความที่ว่าเราติดภารกิจที่สตูดิโอเราไม่ได้มีโอกาสได้ไปกับเขา
เราไม่ได้มีโอกาสไปเหมือนคุณนุ๊กกี้ที่เขาจะต้องไปจับกล้องตอนที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดพยาว

แต่แต่คุณจะคุณเคยไปที่อื่นนะที่ไม่ใช่พยาวอะไปวัดพยาว
ไปวัดลีที่จังหวัดพยาวกันต่อ คุณบังออนทวีกุลนะคะ ประธานกลุ่มแม่
ประเพณีแกงผักขี้เหล็กของวัดลีเนี่ยนะมีการสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะคุณ

หมูเนื้อปลาแล้วก็น้ำพริกแกงใส่เครื่องเคียงอื่นต่าง
ที่ทำให้แกงผักขี้เหล็กเนี่ยอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุ้ยนี่โอ้โห
ต้องบอกว่าแกงขี้เหล็กแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน
จะบอกว่าเหนือมีอีสานมีใต้มี แต่เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ ที่ไม่เหมือนกัน จริง เออจริงนะ จริงจริง

ใช่คือมันจะไม่เหมือนกันอย่างทางพยาวเขาจะมีวิธีการปรุงแบบนี้นะคะ
แล้วคุณดูนี่เห็นไหมงานนี้มีบรรดากลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านในชุมชนวัดลีและชุมชนอื่น
เขามาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะแกงผักขี้เหล็กแบบนี้
รับประทานกันแบบโอ้อร่อยสมัครสมานสามัคคี
บางคนบอกเอาตักกลับบ้านหน่อยได้ไหม
แบ่งคนในครอบครัวที่ไม่ได้มาให้ได้รับประทานด้วย
เขาบอกว่าตามความเชื่อถ้าหากคุณได้กินแกงผักขี้เหล็กวัดลีเนี่ย
จะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
เป็นสิริมงคลแก่ตนเองนั่นเอง

อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างที่บอกเป็นร้อยปี
แต่อยากรู้เหมือนกันดิฉันอยากลองว่า
แกงขี้เหล็กทางพยาวเขารสชาติเป็นยังไง
ถ้ามีโอกาสคุณจะไปพยาวกันอีกชวนดิฉันไปด้วยได้ไหม
ผมยินดีนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปกันให้หมดทั้งสตูนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณนุกกี้เนี่ยนำเราไปเขา ดูอยู่ไหมเขาดูอยู่ในในไลฟ์ สดอยู่ใช่ไหม แล้วเขาดูอยู่กับเมียเขาหรือเปล่า อะงั้นจะได้เล่าให้ฟังทีเดียวว่าคุณนุกกี้เขาไปทำอะไรที่จังหวัดพะเยา ค่ะ น่าจะดูอยู่นะคะตอนนี้เออไม่แน่ใจสิว่าเขาอยู่ไหน ตอนนี้ เขาบอกว่าคุณจะแลกไหมเขาส่งมา อ่า อ๋อแลกไหมเหรอ ไม่แลก ไป ข่าวต่อไป คุณไม่เสี่ยงหน่อยเลยเห รอ